ต่อเนื่องอีกหนึ่งคลิปเลยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยนะคะโลกออนไลน์เขาแชร์กันเยอะเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งลักษณะคือเหมือนเมาสุราค่ะ
บุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งแล้วไปด่าทอเจ้าของบ้าน
ทุบทำลายกระจกจนแตกเพราะอะไร
เพราะว่ารำคาญเสียงซ่อมมุงลวด
ปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ย ตรวจสอบไปตรวจสอบมา

คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมคนที่เขาอยู่ในบ้าน
เขาถ่ายคลิปไว้แล้วเอามาโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์
เพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
เราก็เลยสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทราบแบบนี้นะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้าน
น้องสองห้องตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

เป็นเมียของเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นลูกสะพ้ายด้วยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยก็เป็นญาติกันนี่แหละค่ะ
มีบ้านอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
มาด้วยอาการมึนเมาอย่างหนักเลยนะคะ
บุกเข้ามาในบริเวณบ้านตะโกนด่านสามีของตน
แล้วก็คนในบ้านด้วยถ้อยคำหยาบคาย
หลังจากนั้นก็ทุบกระจกหน้าต่างจนแตก
ทีนี้ด้วยความกลัวแล้วก็ตกใจ
เขาก็เลยรีบล็อกประตูเพื่อไม่ให้บุกเข้ามาถึงในตัวบ้านค่ะ
ส่วนสาเหตุเราก็ถามว่าเกิดจากอะไร
สาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากสามีเนี่ยซึ่งเป็นช่างรับทำมุ้งลวด
รับงานมาทำที่บ้านทุกวันอาทิตย์
อาจจะทำงานส่งเสียงดัง
จนทำให้เกิดความรำคาญกับผู้ก่อเหตุ
ที่ผ่านมาเขาก็เคยมีปากเสียงกัน
มีการกระทบกระทั่งกันบ่อยครั้งแต่ก็ไม่รุนแรง
ถึงขั้นบุกเข้ามาในบ้านแบบนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมเจ้าของบ้าน
นำคลิปนี้ไปแจ้งความไว้แล้วนะ
ท้องที่ที่รับผิดชอบก็คือสพเมืองนครราชศรีมา
ซึ่งผู้ก่อเหตุตอนนี้อยู่ในอาการปกติ
ยอมรับผิดแล้วขอโทษแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็ยินดีบอกว่าจะซ่อมแซมกระจก
ที่ตัวเองเข้าไปทุบแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ
อ้าวบ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะเป็นญาติกันด้วย